สวยงามแห่งปีเลยครับ เอาละครับ

มาแล้วครับเอกอำนวย ตบด้วยฮุกซ้ายขยับเจอศอกโอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายหน้าพยายามจะตบ
ด้วยฮุกซ้ายเหมือนกันครับและสวนด้วยศอกขวาครับคทาวุธ เอา เสยด้วยอัป
ปอร์คัท ราวุธพยายามจะบวก เล่นเกมมากขึ้นครับโดยเฉพาะหมัดอุ้ยโดนศอกอีกแล้วครับทางด้านเอกอำนวย
น้ำกระจายเลยครับมาแล้วครับทีนี้แผลจะเปิดกว้างขึ้นหรือเปล่าครับ

ยนต์ครับน่าจะปรีขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห
กรรมการสนธยาภัยอนันต์ต้องเบรกเกม
เพื่อที่จะให้แพทย์สนามได้ตรวจเช็คบาดแผลครับ

โอ้โห โอ้

โอ้โหใจหายแวบเลยครับเมื่อคู่นี้
แม่เห็นบาดแผลครับของทางด้านเอกอำนวยครับ
โอ้โหแผลนั้นลึกแล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมเลยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อของศอกของเจ้าคาทาวุฒิครับ

ท่านผู้ชม แม่ใครที่ ต้องบอกว่าใจคอไม่ดีหรือว่าเป็นโรคหัวใจต้องปิดตาไว้ข้างหนึ่งนะครับ
เก่าครับฉีกเลยครับโอ้โห
และต้องบอกว่ากรรมการมองแล้วครับว่าแผลเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว และแพทย์สนามก็